ตามต่อนะคะเรื่องของครูอ้อมค่ะนางสาวอ้อมอารีแข็งฤทธิ์
วัยสามสิบสองปีนะคะคุณครูโรงเรียนวัดวงเดือนอำเภอหันคา
จังหวัดชัยนาธเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
สิงหาคมค่ะครูอ้อมเนี่ยโพสต์ภาพหน้าห้องเรียนชั้นอนุบาล
เป็นห้องเรียนที่ครูอ้อมสอนอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ยมีคนเอาเลือดมาสาด
เต็มหน้าห้องเลยนะคะครูอ้อมบอกว่าสงสัยเขาคงโกรธครูอ้อมแน่เลย
ที่ครูอ้อมออกมาแฉออกมาตรวจสอบเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน
ที่โรงเรียนแห่งนี้ดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบสองเรื่องเรื่อง
ของเลือดเรื่องของเลือดเนี่ยรอการตรวจดีเอนเออยู่เดี๋ยวรอความคืบหน้า
อยู่ในมือของตำรวจแล้วอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะคะ
แต่เรื่องของอาหารกลางวันเด็กในเรื่องใหญ่ว่าตกลงแล้วมีการทุจริตอาหารกลางวันอะไรหรือเปล่า
นักข่าวลงพื้นที่ไปแรกเด็กก็บ่นบอกว่าโอ๊ยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวจนน่าจะเป็นเส้นอยู่แล้ว
เมนูมีข้าวหมูแดงแต่ไม่เห็นเคยได้กินเท่าไหร่ผลมงผลไม้ก็ไม่มี
ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพอลงพื้นที่ไปตรวจสอบปุ๊บเด็กบอกว่า
อาหารก็ดีนี่ก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่มีอะไรให้กินครบถ้วนดีเนี่ยค่ะ
คือเด็กบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ของปริมาณอาหารคือกินอิ่มจริง
แต่เรื่องของคุณภาพอันนี้ต้องมาตรวจสอบกันปปชชัยนาธเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
สิ่งที่ต้องตรวจสอบเพิ่มก็คือเรื่องของเอกสารโครงการอาหารกลางวันมันไม่ถูกต้อง
ต้องไปตรวจสอบใหม่ทีเนี้ยค่ะผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาชัยนาฏผู้บังคับบัญชาต้นสังกัด
สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะคะและปรากฏว่าปัญหามันเกิด
เมื่อวานนี้มีคำสั่งให้ครูอ้อมไปช่วยปฏิบัติราชการชั่วคราวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท อืม
ทีนี้พอคำสั่งย้ายครูอ้อมออกมาโอ้โหครูอ้อมน้ำตาตกเลย
ผู้ปกครองบอกว่าไม่ได้แล้วก็ออกมาช่วยครูอ้อมบอกว่าถ้าสั่งย้ายครูอ้อมนะเดี๋ยวผู้ปกครองเอาลูกหลานย้ายโรงเรียนด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ผู้ปกครองเองครูอ้อมเองก็รวบรวมเอกสารไปขอลายเซ็นผอโรงเรียน
อุทธรณ์คำสั่งนี้ ตอนแรกผอ.ไม่ยอมเซ็นให้เซ็นให้สี่โมงเย็นเมื่อวานจะไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ก็ไม่ได้แล้วหมดเวลาราชการ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่ทันข้ามคืนเมื่อวานนี้ค่ะ มีคำสั่งออกมาอีกค่ะ
มีคำสั่งฉบับแรกก็คือให้นายสุเทพสิงห์สมผู้อำนวยการโรงเรียนไปช่วยปฏิบัติงานที่เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ก็คือวันนี้แปดโมงครึ่งระบุว่ามีข้อราชการเร่งด่วนนี่กลายเป็นผอโดนย้ายค่ะ
ส่วนครูอ้อมมีคำสั่งให้ย้ายครูอ้อมกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ
คำสั่งมีผลวันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ ทีนี้เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียนซะหน่อยนะคะ
ที่โรงเรียนวัดใหม่วงเดือนครูอ้อมก็ไปเซ็นรับทราบคำสั่งย้ายให้กลับมาสอนตามปกตินะคะ
บรรยากาศก็มีคนไปให้กำลังใจกันเยอะทั้งคุณครูเองทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนักเรียน
อ้อมก็เลยเปิดใจว่าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณกระแสโซเชียลที่ช่วยปกป้อง
ตอนนี้บรรลุสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้แล้วยืนยันว่าจะเป็นครูที่ดี ตั้งใจสอนหนังสืออย่างดีที่สุด
ถ้าถามว่ายังกังวลอยู่ไหมก็ยอมรับว่ายังมีอยู่บ้างในเหตุการณ์ที่เคยโดนข่มขู่แต่ไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้
นั่นแหละเราก็เลยพอไปถึงนู่นก็หนังสือเขาบอกว่าหนังสือมานี่แล้วก็เลยกลับมาที่นี่
ไม่ ก็ยังระแวงอยู่เพราะว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ทีนี้ค่ะก็มาดูคำชี้แจงเรื่องของคำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
นางสาวละอวิไลผู้มนุยการ
ไปช่วยปฏิบัติงานที่สปพชัยนาธเนี่ย
เรื่องของการบริหารงานแล้วก็ไปให้ข้อมูลเชิงลึก
เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอาหารกลางวัน
ให้ไปรายงานต่อคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ส่วนประเด็นของครูอ้อม ก็เพราะกลัวว่าครูอ้อมจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็ต้องตอบคำถามหลายส่วนในช่วงนี้ก็เลยสั่งย้ายไป
แต่ว่าหลังจากนี้พอย้ายครูอ้อมกลับไปสอนที่โรงเรียนเหมือนเดิมแล้ว

หนังสือที่เกี่ยวข้องกับราชการนั้นได้ทำโดยการขอคำแนะนำจากผู้มีอำนาจนะคะ
แล้วก็ ทำตามสถานการณ์เช่นประเด็นแรกที่ทำสถานการณ์แรก
ที่เอาน้องไปเมื่อวานไปทำหน้าที่ไปทำงานไปเป็นคณะทำงานนะคะ
แต่ว่าไปแล้วเนี่ยการทำความเข้าใจก็อาจจะเป็นประเด็นที่เรายังไม่ได้อธิบาย

ยังไม่ได้อธิบายกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบโดยตรง
โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นกำลังใจของน้องอ้อม

ตัวเก่งที่เขาจะต้องมาตอบข้อคำถามกับใครต่อใครได้
เราก็คิดว่าน่าจะไปคุยกับเรา

ในช่วงเวลานั้นและส่วนคดีเราก็ให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจ
ส่วนการดำเนินการด้าน ผลจะเป็นยังไงนั้น
เราเร่งรัดและก็ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
คือพอสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษาเนี่ยบอกว่าทีแรกก็กะย้ายครูอ้อม

ไปมาเราย้ายผอออกดีกว่าเอาครูอ้อมไว้ที่เดิมนั่นแหละ
เพราะว่าพอนี่แหละที่กำลังถูกตรวจสอบเรื่องงบประมาณอาหารกลางวันอยู่
อ้อมนี่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมเซ็นเรื่องคุณภาพอะไรพวกนี้ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมานะครับ
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องงบประมาณอาหารกลางวันของโรงเรียน
วัดวงเดือนนะฮะที่ตำบล สามงามท่าโบสถ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ
ก็พบว่า แม่ครัวมีการเปลี่ยนเมนูอาหารลดต้นทุนอาหารกลางวันจนกระทบกับคุณภาพอาหาร
เด็กได้สารอาหารไม่ครบถ้วนแสดงถึงความบกพร่องของผู้อำนวยการโรงเรียน
ปล่อยประละเลยในการตรวจสอบเพราะว่าให้งบแม่ครัวไป
ครัวก็ไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารส่วนเรื่องโยกย้ายครูอ้อมออกโดยไม่มีเหตุผล
ก็ต้องมีการไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งเพราะถือว่าครูอ้อมคือคนตีแผ่ความจริง
เรื่องโครงการอาหารกลางวัน ขณะที่เรื่องการปาเลือดหมูสดสดข่มขู่ที่หน้าห้องเรียน
ชั้นอนุบาลที่ครูอ้อมสอนเด็กนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปตรวจสอบหาคนก่อเหตุ
ก็พบว่า มันเป็นเรื่องของการลดต้นทุน ของของ แม่ค้า
เนื่องจากว่าเขาได้รับหัวละยี่สิบบาทต่อนักเรียนหนึ่งคน
ดังนั้นเนี่ย เขาก็ ใช้วิธีคือ ลด ปริมาณคุณภาพของสินค้าก็คืออาหารวัตถุดิบ
แล้วทำให้เขาได้กำไรมากขึ้น นะทีนี้ประเด็นตรงนี้ มันก็เป็นการผิดสเปคของ ข้อตกลงของโรงเรียนกับทางแม่ค้า
ซึ่งอันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งปล่อยปละละเลยเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ
ทีนี้อีกคนนึงที่ก็ต้องยอมรับว่าก็ถูกพุ่งเป้ามานะครับ
ก็คือแม่ครัวของโรงเรียนนะครับนางพันธิพาเอี่ยมละเอียดหรือว่าป้าแต๋วนะฮะ
หนึ่งก็คือเรื่องของเงินที่ได้จากทางโรงเรียนให้ไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารให้เด็กกิน
ซื้อแบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบหรือไม่
สองก็คือ เลือดหมูสดเนี่ยที่ถูกปลาใส่หน้าห้องเรียนของครู
อ้อมแล้ว แม่ครัวก็ไปโพสต์ภาพของรูปเลือดหมูถุงเลือดหมู
ค่ะสองถุงอยู่ในเฟซบุ๊ก เธอบอกว่าโพสต์ตอนหลังก็เพราะว่าอยากให้รู้ว่าเลือดหมูยังอยู่ครบไม่ได้ไปปาใครนะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยวันนี้ฮะไปสาบานต่อหน้าหลวงพ่อเสียรวัดวงเดือนเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือเพื่อจะยืนยันว่า อาหารกลางวันที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเปล่า
ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผักอะไรเลยเนี่ยไม่เป็นความจริงนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ที่ลูกทำไปในวันที่ผัดมาม่าที่มันข่าวออกมาว่ามันไม่มีเส้นมันมีแต่เส้นไม่มีหมูไม่มีไข่วัน
ถ้าลูกไม่ได้ทำผิดก็ขอคนที่กล่าวหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็ให้มันสะท้อนกลับไปในวันเดียวกันเหมือนกัน สาธุ แล้วให้ตังค์ด้วยป่ะ เอาพูดมา อืม
ครัวของโรงเรียนก็ยังบอกว่ายินดีให้ตรวจลายนิ้วมือด้วยนะครับ
เพราะยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุแน่